เขาเรียกว่าอะไรนะลาบเหรอที่มันใหญ่มากอะหล่นทับอะใช้คำว่าหล่นทับจริงนะ
อยากรู้เหมือนกันว่าสองแม่ลูกเขาจะรู้สึกกันยังไงนะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่แน่เลยหลังจากที่ทางไทยรัฐได้นำเสนอข่าวนี้ออกไปนะคะ
ทางด้านของสองแม่ลูกวันนี้เนี่ยทั้งครอบครัวไปร่วมทำบุญที่บ้านในอ่อนพญาไทจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โดยไปแล้วก็เอาเงินไปมอบให้กับพี่เลี้ยงเด็กนะ

รวมถึงนำเงินไปมอบให้กับทางที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทรวมเป็นเงินทั้งหมดแล้วเนี่ยหนึ่งแสนบาทด้วยกันค่ะ
นางประคองกิฟสันวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวสุพรรณบุรี
แล้วก็นางสาวเอริกาจัสมินบอลวินกิฟสัน
วัยยี่สิบสองปีบุตรสาวเนี่ยนะคะ
ร่วมกันทำบุญและมอบนมกล่องและเงินสดที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทในจังหวัดนนทบุรี
โดยมอบเงินสดให้พี่เลี้ยงเด็ก สามสิบสอง คนคนละ สามพัน บาทค่ะ
และมอบเงินให้ทางบ้านเด็กอ่อนพญาไทยรวมเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
ต้องบอกว่าสองแม่ลูกคู่นี้เนี่ยชีวิตพลิกผันกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านนะคะ หลังจากที่นายเคน
ริกบอลวินกิฟสันสามีชาวอเมริกันของนางประคองเนี่ยเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง แล้วผู้เป็นย่าค่ะ ทิ้งมรดกซึ่งเป็นหุ้นบ่อน้ำมันในรัฐแคลิฟอร์เนียเอาไว้ให้ ก็เลยกลายเป็นมหาเศรษฐี นางประคองบอกนะคะว่า อยากที่จะช่วยเหลือพี่เลี้ยงเด็กที่บ้านเด็กอ่อนพญาไท
เพราะว่าพี่เลี้ยงเด็กแบบนี้เนี่ยรายได้น้อยแต่ว่าหน้าที่รับผิดชอบเยอะค่ะ
ก็เลยอยากจะมอบเงินให้เป็นขวัญและก็กำลังใจท่ามกลางความดีใจของเด็กๆนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ช่วยคุณแม่ทำธุรกิจ หลังจากที่พ่อเสียชีวิตก็เตรียมที่จะพักการเรียน แล้วก็กลับมาสานต่อธุรกิจที่ประเทศไทยด้วย
จริงๆก็ พ่อเสียไปก็เสียใจ ก็ไม่มีพ่อก็ยังมีแม่ช่วยดูแลให้ด้วยแล้วก็แม่ก็รู้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องหนูก็ต้องช่วยแม่ทำธุรกิจอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าก็ช่วยแม่ก็ยังมีความสุขก็มีความสุขด้วยว่าทำเงินได้ตัวเองได้ด้วยด้วยค่ะ
ก่อนที่ยังไม่ถึงจุดตรงเนี้ยแม่ก็ไม่ค่อยจะมีตังค์เนอะก็เริ่มพ่อเสียก็อายุ
พ่อก็ประมาณห้าสิบฝ่าเสียเหมือนกันตอนเราอายุสิบเก้าก็ไม่ค่อยมีเงินทำบุญเท่าไหร่
เราก็คิดอยู่ว่าถ้าเรามีเงินเนี่ยพอจะทำได้เราก็อยากจะทำบุญให้กับพ่อ
แล้วก็ปู่ย่าตายายหน่อยแล้วก็เราคิดว่าเรามีพอมีแรงแล้วที่จะได้ทำบุญอะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องว่าทำจนหมดตัวก็จะทำไปเรื่อย นอกจากนี้ค่ะนางประคองก็เตรียมทำธุรกิจน้ำแร่ด้วยนะคะ
แล้วบังเอิญค่ะไปเจอว่าไปเจอจุดบ่อน้ำแร่สามบ่อในที่ดินของตัวเองพอดีเลย
ก็เลยตั้งใจว่าจะดำเนินธุรกิจน้ำแร่ที่ประเทศไทยต่อ
แล้วก็เตรียมมอบเงินช่วยเหลือบ้านเด็กอ่อนพญาไทเป็นรายเดือนต่อไปด้วยนะคะ